อะใบขับขี่ไม่มีขายอยากได้ก็ต้องสอบเอาเองสิจ๊

ข้อคอรหาว่าจะไปซื้อได้ไหมใบขับขี่เนี่ย

เป็นผู้แนะนำเป็นผู้อยู่ในจอเพื่อการอบรมนะฮะ
ไปดูป้ายข้อความที่ระบุว่านี่ใบขับขี่ไม่มีขาย
ถ้าอยากได้ต้องสอบเองนะที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่นะครับ ใคร ค่ะ
แล้วบอกว่าใครที่พบเห็นบุคคลใดเรียกรับเงินให้แจ้งขนส่งจังหวัดทันทีนะครับ
ก็สร้างความสนใจให้แก่ผู้พบเห็น
เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาได้เกิดกระแสวิภาควิจารณ์กันมาก
ว่ามีการจ่ายเงินเพื่อแลกกับการสอบใบขับขี่ให้สอบง่ายขึ้น
ให้ได้ใบมาฟรีเลยไม่ต้องสอบไม่ต้องอบรม
ซึ่งปรากฏว่ามีประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางมาสอบ
เพื่อขออนุญาตมีใบขับขี่รถประเภทต่างกันจำนวนมาก
ตามระเบียบและตามกฎข้อบังคับแบบนี้เข้าไปอบรม
นี่แหละครับที่ผมบอกว่าถ้าบางท่านเข้าไปในห้องอบรมแบบนี้
ก็จะเจอผมอยู่ในจอเหมือนกันนะครับจะเป็นพูดเป็นเหมือนวิทยากร
การสอบใบขับขี่อย่างนี้มันต้องไปอย่างนี้แน่
หลายคนไปสอบมา ต้องทำตามนะต้องเชื่อฟังคุณนะ
หลายคนไปสอบมาชอบถ่ายรูปผมมาให้ดู ว่าเจอพี่บุ๊กอีกแล้วนะครับ
โดยขนส่งจังหวัดกระบี่นะครับคุณบัญญัติคันธาบอกว่าได้ติดตั้งป้ายขึ้นมา
เพื่อแจ้งแก่ผู้มาใช้บริการให้ทราบว่าปัจจุบันไม่มีการจ่ายเงินในการสอบใบขับขี่
จากยังมีผู้มาสอบใบขับขี่แล้วให้เงินเจ้าหน้าที่อยู่

มันเป็นความคิดแบบเดิมความ ฝังใจนะฮะจึงต้องการให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันอืม
ว่าตอนนี้การสอบก็ต้องมีกฎมีระเบียบมีขั้นตอนแล้วก็เรื่องของการ มาตรการวินัยจราจร

การอบรมนะคุณ
จากเดิม สี่ ชั่วโมง จะเพิ่มเป็น สิบห้า ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง
วิชาการ ห้า ชั่วโมง ภาคปฏิบัติ สิบ ชั่วโมง

ซึ่งคาดว่าจะมีการบังคับใช้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือปีหน้า
ส่วนการสอบก่อนหน้านี้ สี่สิบห้า ข้อหรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านแล้ว
แต่ว่าหลังจากนี้ไปเต็มเท่านั้น
มีกี่ข้อต้องตอบถูกหมด
แต่ว่าไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะว่าในเว็บไซต์ของกรมการขนส่ง
จะมี การนำข้อสอบเก่าๆกว่าพัน ข้ออ่าฮะครับ
มาโพสต์ไว้ให้เป็นตัวอย่างก่อน
ใช่อบรมนานก็ดีนะฮะได้ความรู้แล้วก็สอบผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดี
เป็นความเข้มงวดในมาตรการการแก้ไขปัญหาการจราจรในบ้านเรา

เมืองที่การจราจรติดขัดอันดับ
เมื่อวานนี้ชัดมากเลยนะคะ

พอรู้กฎการจราจรปัญหาการจราจรก็อาจจะลดลง